ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดนางเหลียวนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ
มีคุณแม่ของผู้ชายคนหนึ่งอายุแค่สิบหกนะคะ
บอกว่าไม่ได้เรื่องนี้จะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คือลูกชายอายุสิบหกไปหาเพื่อนที่บวชเป็นเนรอยู่ที่วัดแห่งนี้
ปรากฏว่ามีพระลูกวัดมาบอกว่าไปซื้อลาบให้หน่อย
แต่ลูกชายแม่บอกว่าโอ้โหมันร้อน
น้ำมันรถจักรยานยนต์ก็จะหมดก็เลยปฏิเสธไป
พระรูปนี้ถีบหน้าเลยนะคะ
ถีบหน้าลูกชายแม่ที่ชื่อว่าแอลอายุสิบหกอะค่ะ
ถีบหน้าจนโอ้โหที่หน้าที่เบ้าตาที่แขนที่คอ
เป็น แผลแบบ บวม ช้ำไปหมดนี่คือภาพบาดแผลนะ นิด เดียวเองอะแม่ โอ้โห
แล้วพระที่ก่อเหตุไม่ขอโทษด้วยแม่บอกไม่ได้
แม่จะเอาเรื่องไปเอาเรื่องไปคุยกับท่านเจ้าอาวาส

มีสามเณรค่ะที่เป็นเพื่อนของคนเจ็บอะค่ะ

สามเณรดีขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะอายุสิบหกเหมือนกันอายุเท่ากัน
เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยที่โดนพระทำร้ายเนี่ย

เป็นเพื่อนเขามาเยี่ยมเขาที่เขาบวชที่วัดนี้
แล้วงงมากเลยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับพระที่มาทำร้ายร่างกายมาก่อนเลยอะค่ะ

น่าจะมา มาแล้วก็มา
ได้ไฟ ครับทอได้ไฟแล้วก็ ไผ่ไผ่ มืดนะครับเนาะ ไผ่มืด ครับมืดแล้วก็ ไผ่มืดครับ

แอลก็แอลก็ลุกมาเอาสีต่อ
ครับ ก็เลยชุนละมุนกัน ครับ

ขึ้นช่วงสายสายยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภเกาะคาก็เลยนัดทั้งสองฝ่าย
ให้มาเจรจาให้มาไกล่เกลี่ยกันก่อนนะคะ
ทางท่านเจ้าอาวาสก็นำพระลูกวัดที่ก่อเหตุมาพบตำรวจค่ะ
ใช้เวลาคุยกันประมาณชั่วโมงนึงนะคะ
สุดท้ายก็สามารถเจรจาตกลงกันได้
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามพระนิวก็คือคนที่ไปทำร้ายร่างกายน้องแอลอะนะคะ
พระนิวบอกว่าถีบหน้าเด็กจริงถีบหน้าน้องแอลจริง
สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงแต่เรื่องมันจบลงแล้ว
เพราะว่าตกลงกันได้แล้วขอโทษเด็กผ่านแม่เด็กไปแล้ว
ส่วนตัวเด็กก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรตำรวจก็เปรียบเทียบปรับพระนิวไปแล้ว
นี่ค่ะก็ถีบหน้าเด็กจริงพระนิวก็ยอมรับว่าทำจริง
คือความจริงผิดตั้งแต่ใช้เด็กให้ไปซื้อลาบแล้ว

มีซื้อตอนบ่ายด้วย เลยฉันเพลแล้วนะ ตอนบ่าย
มันต้องแล้วแต่ญาติโยมว่าเขาจะใส่บาททำบุญอะไร
อะไรนี่อยากกินลาบ
ใช่แล้วก็ให้ไปซื้อที่ตลาดห่างจากวัดประมาณห้ากิโลได้
ท่านจะฉันมื้อไหนเลยมื้อเพลไปแล้ว

แม่จะใส่ตู้เย็นไว้ฉันมื้อเช้าวันรุ่งขึ้นหรือยังไง

ถีบหน้าเด็กอีกนะคะอายุแค่สิบหกเองนะเด็กที่เจ็บอะ
คุณแม่ของเด็กก็เลยบอกว่าคือพระก็มาขอโทษอะนะ
แต่แม่ก็บอกว่าคิดช้าไปหน่อยหรือเปล่า

แต่ก็อารมณ์เย็นแล้วแหละแม่บอกแม่ก็อารมณ์เย็นขึ้นเยอะแล้ว
วันนี้ก็ไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรด้วยซ้ำนะ
ถึงแม้ว่าพระนิวที่ก่อเหตุจะให้แม่ก็ไม่เอาแม่ไม่รับเงินอะไรทั้งนั้น
ฝากก็แล้วกันว่าคือท่านอยู่ในสมณะ
อย่างนั้นเป็นที่นับถือเคารพเก่า
ไหว้ของของคนทั่วไปเป็นเรียกว่าเป็นศรัทธาคือการวางตัวหรือว่าการรับ
ษาศีลการประพฤติตัวน่าจะทำให้ดีกว่านี้ ตามระดับ ชั้นของท่าน
คือท่านมหาถ้าถือว่าเป็นมหาแล้ว ก็ถือว่าสูงนะ การศึกษาก็สูง ก็ก็น่าจะทำตัวให้ดีกว่านี้อะค่ะ ฝากขอโทษก็ก็ถามว่าไม่คิดจะมาขอโทษอะไรบ้างหรอ ท่านบอกว่า คิดว่าจะมาวันนี้ก็เลยจะมาขอโทษวันนี้ ซึ่งผ่านมาสี่ห้ ท่านขอโทษน้องไหมฝากขอโทษหรือไม่
นี่แหละค่ะก็อย่างที่คุณแม่ของน้องแอล ผู้เสียหายพูดนะ

นี่เรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมถึงขั้นได้มาหาแล้วนะฮะ

ทีนี้ค่ะเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือเจ้าคณะตำบลเนี่ยมีคำสั่งให้พระนิวย้ายออกจากวัดนางเหลียวไปแล้วนะ

ก็ให้กลับไปอยู่วัดเดิมอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเลย
ก็ลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ

อ่า ก็ไปอยู่วัดอื่นไม่รู้จะเป็นยังไงนะ